อย่างที่ผ่านมาก็จะแบบว่าเปลี่ยนมาเรื่อย

Confirm ทีเดียวแล้วค่อยบอกขวัญละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เรื่องราวของ YouTube ของขวัญด้วยค่ะ แล้วก็ ลิฟต์ของขวัญที่ทุกคนบอกว่า
ขวัญไปศัลยกรรมปากมาก็เราจะมารู้ว่าทำไมขวัญถึงไม่ศัลยกรรม
ก็จากลิฟต์ของขวัญนี่แหละค่ะเพราะว่าเราก็สามารถแบบ
เพิ่มทำให้ปากของเราเหมือนมีฟิลเลอร์ได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เข็ม
แต่ว่าใช้แค่ลิปของขวัญที่ทุกคนบอกว่าพี่ขวัญไปฉีดปากมาฉีดปากมา
Process ละครนึงไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาจะดีไซน์ออกมา สามสี่ เดือนเสร็จอะ
คืออันนั้นเขาใช้กระบวนการค่อนข้างนาน
เงินเป็นสิบล้านแล้วมาลงทุนให้เราถูกไหมคะ
เราก็ต้องเราโตมาจากช่องเจ็ดอะค่ะ
เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของผู้ใหญ่
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสในการที่แบบว่าเรายังคงทำธุรกิจอยู่
Beauty Club ตอนนี้ขวัญทำมีกี่ตัวทำ

กี่ตัวนะ เก้าตัว
ก็คือเป็นจุดจบของของคนที่มีผิวพัง
ของคนที่มีผิวแบบเอ่อแพ้ง่าย ดูหน้าขวัญตอนนี้ก็คือแพ้ง่ายมาก
แล้วเราก็จะเรียนรู้เพราะว่ามันเราโตมาจากนักแสดงใช่ไหมคะ

ก็คือขวัญคัดมาแล้วว่าดีจริงๆ ตอนนี้

ขาเราไม่สามารถเลือกขาข้างซ้ายหรือขาข้างขวา
ชีวิตขวัญก็เหมือนกันค่ะ
ละครไม่จำเป็นต้องรอคิดถึงขวัญก็ search
แล้วก็ดูย้อนหลังได้เลย

ก็รอไม่ประมาณตุลานี้นะคะ
เรื่องนี้คือขวัญจะบอกว่าว้าวมาก
เพราะว่าขวัญอ่านบททุกหน้า
ขวัญก็รู้สึกว่าว้าวเลย
เป็นบทที่ขวัญไม่เคย มากว่าปีนี้มงกุฎจะเป็นยังไงเพราะว่า ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
แล้วก็เข้ากับสังคมยุคปัจจุบันด้วย

มงกุฎ แล้วเราก็ว้าว เราชอบ

ค่ะ ขวัญเรานอยบ้างไหมเพราะว่างานไอ้ตัวเนี้ยคนก็แบบรอลุ้นมากเลยแต่ว่ามันก็นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่นอยเพราะว่า

สถานการณ์แล้ว เรา survival ตลอด อยากจะเจอแล้วนะครับ การเปิดตัวมงกุฎแรกกันเลยซึ่งจะได้ผู้เชิญมงกุฎนะครับเป็น แล้วก็ตอนนี้ก็
ขวัญอุษามณีก็ยังเป็นขวัญอุษามณีเหมือนเดิม
ไม่มีใครถอนคำคำอันนี้จากเราไปได้อยู่แล้วอะค่ะ
แล้วจะกดดันไหมการกลับมารอบนี้คนจับตามองมากยิ่งขึ้น เออ
กดดันมาจากคำถามที่คนส่งมา
แต่ถ้าถามว่าตัวเราเราไม่เคยกดดัน
เพราะว่าเวลาเราทำงานในแต่ละที่เนี่ย
เราจะเจอคนที่เรารู้จัก เราจะเจอคนที่เราสนิท
เพราะฉะนั้นเวลาการที่เราสร้างงานออกมา

แต่ว่าผลการตอบรับมันจะออกมาเป็นยังไง
อันนั้นคือ คือขวัญว่าแล้วแต่พิจารณาของของคนดูของแฟนละคร
แต่ว่าขวัญมีหน้าที่เป็นนักแสดง
ขวัญแค่ทำหน้าที่แสดงของขวัญให้ออกมาดีที่สุดก็พอ

เป้าหมายก็คือ ให้เงินทำงานของเขาเองค่ะ
แล้วก็มีคนสนิทของเราที่ให้เขาจัดการดูแลไปต่อ
โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องทำงานเหนื่อยทั้งกายแล้วก็ใจ

เต็มอยู่เลย ทุกเขาเรียก

มันก็มีอะไรที่ขวัญต้องเรียนรู้อีกเยอะ

ถ้าเกิดขวัญคิดว่าตัวขวัญลอยแล้ว

เพราะฉะนั้นทุกวันของขวัญขวัญก็คือแค่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าขวัญก็ต้องเรียนรู้ให้ไปให้ได้ตลอด

อยากมีแฟนค่ะ แต่ยังไม่มี เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ code
ขึ้น คิว อาร์ code สแกนมาได้เลย
ก็สแกนมารับสมัครแฟน
ทำแต่งาน ไม่มีเวลาไปไหนเลยทำแต่งานจริงๆอะ อะไรนะคะ?
มีเข้าตาอยู่มีคนชอบ

โดยมงกุฎอุตรดิตถ์เช่นเดียวกันครับ เขิน
สวยแล้วก็รวยมาก คาดหัวว่าโสดได้ใช่ไหมคะขวัญ โสด คิว อาร์ code สมัครไปเลย พี่ขวัญค่ะพี่ขวัญค่ะอัปเดตเรื่องเอ่อคดีแม่บ้านที่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์

ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เก่ามากแล้วหนู ไม่มีอะไรแล้ว ก็อยากรู้ว่าตอนนี้ยังมีอะไรแบบว่าได้คืนไหมหรือว่าปล่อยเลย ไม่มีค่ะ

อุตรดิตถ์นั่นเองนะครับเป็นไงครับ
สวยมาก แล้วเป็น